คุณผู้ชมฮะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า แหละครับ
สมุทรสาครก็มีการตรวจเชิงลุกแรงงานต่างด้าว
ถ้าใครป่วยใครติดเชื้ออาจจะไม่มีอาการ
ก็ต้องไปอยู่ที่นี่ครับที่ศูนย์ห่วงใยคนสาคร
ซึ่งจริงจังหวัดเขาจัดไว้สามศูนย์ สามแห่ง

ให้กับผู้ที่ถูกกักตัวอยู่ในศูนย์

เจ้าหน้าที่เขาเลยชวนผู้ที่ถูกกักตัวลุกขึ้นมาทำอะไร
คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้กันน่ารักดีฮะ
นี่แหละฮะปูนีปี้ปี้ เพลงเขานะชื่อเพลงเขานะฮะเนี่ย
เป็นคลิปน่ารักที่ทีมงานกรมประชาสัมพันธ์นะครับ

บอกว่าบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าวนะครับเนี่ย

ที่ถูกกักตัวอยู่ในศูนย์ห่วงใยคนสาคร
ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าศูนย์ห่วงใยคนสาคร
เขาจัดไว้หลายจุดนะครับเพราะว่าทางจังหวัดเขาจัดไว้
ทั้งที่สนามกีฬากลางจังหวัดนะครับทั้งที่โรงงานต่าง
ทั้งที่วัดก็จะมีทั้งหมด สามพันห้าร้อยแปดสิบสาม เตียง
แต่ทีนี้คุณคุณก็รู้นะคือคนที่ถูกกักตัวเขาก็เครียด
เจ้าหน้าที่ก็เครียดนี่เจ้าหน้าที่ที่สวมหมวกสีเขียวนะ
นั่นคือเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขนะครับ
ก็เลยชวนกันมาให้ทุกคนออกสเต็ปกันหน่อย
ออกกำลังกายกันด้วยนะฮะกับเพลงที่กำลังโด่งดังกัน

โดยผู้ที่ถูกกักตัวก็ให้ความร่วมมือลุกขึ้นมายืน
ตียงแล้วก็เต้นตามกันอย่างสนุกสนานก็ถือว่าเป็นกิจกรรมในการให้กำลังใจให้กับผู้ที่ถูกกักตัวเวลาที่ต้องอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ใช่บ้านที่มันไม่ใช่ห้องพักที่มันไม่ใช่อยู่ในชีวิตปกตินะฮะอยู่กันแบบนี้นานถึงสิบสี่วันต้องตรวจกันอีกทีว่า
ผลเป็นลบแล้วถึงจะถูกปล่อยตัวออกไปนะฮะ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ให้ทำให้ผู้ที่ถูกกัก
ต้องเครียดนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะได้ไม่ต้องเครียดด้วย
นะฮะนี่ก็เลยมีการเอาคลิปนี้มาแชร์กันนะครับ